ใครที่ยังโฟกัสอยู่ที่กล้วยด่างมาดูทางนี้ค่ะ

กล้วยด่างเนี่ยแพงกว่าทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทองหนึ่งบาทเท่าไหร่คะตอนนี้ สองหมื่นกว่า

ผู้ชายที่ราชบุรีค่ะไปซื้อกล้วยด่างมาต้นละหนึ่งล้าน
เพาะพันธุ์คือทำทุกอย่างในต้นนี้
เพื่อที่จะเอาอะไรรู้ไหม
เอาใบเอากาบไปทำกระเป๋าแบรนด์อะไร
ตานีแบรนด์เป็นแบรนด์ของเขา

นี่เอาสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะสวยนะคะ
แล้วเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยด่างเข้าไปอีกนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะคะว่าขายใบเท่าไหร่แต่สวยมากเลยนะคะ
คุณธนกรสดใสค่ะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีอำเภอโพธาราม
จังหวัด ราชบุรีนะคะ สุดท้ายแล้วนี่ แล้วก็อันนั้นอีก สามแสน เป็นของแถม เพราะ

ต้นกล้วยด่างสายพันธุ์แดงอินโดซื้อมาในราคาต้นละหนึ่งล้านบาทนะ
เพื่อนำมาทำวิจัยขยายพันธุ์แล้วก็ใช้กาบใบต่างเนี่ย
ส่วนต่างของกล้วยมาทำเป็นกระเป๋าแฟชั่น
ให้เสมือนว่าใบกล้วยกาบกล้วยเนี่ยเหมือนหนังเห็นไหม
เหมือนกระเป๋าหนังแต่นี่คือทำมาจากใบแล้วก็กาบกล้วยนะคะ
ใช้ชื่อแบรนด์ว่าตานีแบรนด์เออชื่อดีนะ ตานีแบรนด์ค่ะ ดีมาก
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวิจัยอยู่นะคะซึ่งสามารถทำได้
แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยว่าสามารถเอามาใช้จริงได้หรือเปล่า
แต่เนี่ยเขาทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วนะนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าตานีแบนจะใช้ใบกล้วยทดแทนหนัง
แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์ที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ
สามารถนำมาต่อยอดสร้างแบรนด์ได้ด้วย
นี่จะบอกว่าตานีต่อเงินนะจ๊ะ
คือเงินต่อเงินเขาบอกว่าเขาซื้อมาหลักล้านบาท

เขาเคยเอาไปออกงานการแสดง

คุณลุงลุงตู่พลเอกประยุจันทร์โอชา
ท่านไปเดินในงานใช่ไหมไปเปิดงาน

ต่อไปนี้นะคะนั่นแปลว่าอะไรจากหลักล้านที่ซื้อมา
ก็จะขยายไปอีกหลายหลายล้านบาทเลย นะคะใช่ใช่นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าของเนี่ยก็คือคุณธนกรบอกว่า
แนวคิดสร้างสรรค์ แบบนี้คือ คนในชุมชนแล้วก็อันนั้นอีสานนะ
ที่ตำบลเจ็ดเสมียนราชบุรีเขาช่วยกันช่วยกันคิด

ส่วนกล้วยด่างที่ซื้อมาต้นแม่หนึ่งต้น
พร้อมกับหน่ออีกหนึ่งหน่อแล้วก็ต้นเล็กอีกหนึ่งต้น
ชุดนี้สามอย่างรวมราคาหนึ่งล้านบาท
ต้นเล็กขายไปแล้ว สามแสนห้าหมื่น บาทมีกำไรด้วยเห็นไหม
ส่วนต้นแม่บอกไม่ขายนะคะตั้งใจจะซื้อมาวิจัย
แล้วก็เพาะพันธุ์ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สำหรับคนในชุมชนผลิตวิสาหกิจชุมชนค่ะ

เราก็จะเคยเห็นแต่กระเป๋าที่เป็นหนังงูจระเข้ใช่